ทำไมบ้านหลังนี้ลูกสาวดูเหมือนว่าจะทำรุนแรงกับพ่อเหลือเกิน

แล้วผลักหน้าพ่อเช็ดตัวพ่ออย่างแรง
อาบน้ำเสร็จเอาพ่อไปผึ่งไว้กลางแดด
เหมือนเอาผ้าไปตากอยู่กลางแจ้ง
ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ไปดูเหตุการณ์ครับ

อาบน้ำตอนเช้าหกโมงเช้าหรือหกโมงครึ่งช่วง
พ่อมาอาบน้ำป้อนเขา ก็เท่าที่เล่า
ทุบตี กระทืบอย่างเงี้ย ครับ
คือเห็นแล้วก็สงสารเพื่อนบ้านเขาบอก

ของเพื่อนบ้าน ทีนี้ล่าสุดเนี่ยทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ครับไปพร้อมกับผู้ใหญ่บ้าน ไปที่บ้านหลังดังกล่าวนั่นแหละครับ ไปเจอกับคุณตาอายุ เก้าสิบ ปี
ตอนที่ไปเจอเนี่ยคุณตาเขานอนอยู่บนเตียงนะฮะ
คล้ายกับป่วยติดเตียง จะ เคลื่อนไหว ร่างกาย ไม่ค่อยสะดวกครับแล้วเขาดื้อแบบ ไหนอะอ่า พูดเลย
ก็เลยถามว่าคุณตาคุณตาถูกลูกสาวตีจริงหรือเปล่า
จังหวะที่นักข่าวกำลังถามเนี่ยก็จะมีเสียงผู้หญิงพูดแทรกขึ้นมา
พ่อก็บอกไปเลยว่าจริงตาก็พูดตามฮะ

อ้าวถามต่อแล้วเขาตีแรงไหมตามีเสียงผู้หญิงพูดแทรกมา
บอกเขาไปเลยว่าแรง พ่อก็เลยพูดว่า อ๋อ แรง
เนี่ยครับเอาถามต่ออีกแล้วเจ็บไหมอะตา
ผู้หญิงพูดแทรกมาอีกเจ็บบอกเขาไปเลย
พ่อก็เลยบอกว่าเจ็บ แบบนี้ครับลองฟังฮะ
ลูกสาวเนี่ย เอาตาไปอาบน้ำแล้วก็ตบตีจริงไหม
พ่อบอกไปเลยว่าจริง จริง

เขาตบตีแรงไหม แรงไหม ฮะ ตาบอกว่าแรง แรง

เออ อืม

เคยขอร้องลูกสาวไหมว่าอย่าทำ

ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นลูกสาวที่ตะโกนสวนขึ้นมา

ฟังจากน้ำเสียงก็เสียงจะแข็งหน่อย

อาจจะอารมณ์โมโหน้อยใจเราก็เลยอะจับเข่าคุยครับ
คุยกับลูกสาวคุณตาคนในคลิป คุณป้าคนนี้อายุ หกสิบสาม ปีครับ
คุณป้าบอกว่าเธอเนี่ยเป็นลูกคนที่สองของตานะ แล้วตอนนี้ต้องมาดูแลพ่อ
เนื่องจากว่าพ่อไม่สบายเคยพาพ่อไปหาหมอ
เมื่อก่อนพ่อยังดูแลตัวเองได้ไปไหนมาไหนได้
แต่ระยะหลังช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
ลูกสาวก็เลยต้องป้อนข้าวป้อนน้ำอาบน้ำอาบท่า
เช็ดอึเช็ดฉี่อะไรต่างเช้าเย็นทำอยู่คนเดียว
บ้านนี้อยู่กันสามคนก็มีพ่ออายุเก้าสิบมีคุณแม่แล้วก็มีตัวของเธอนะฮะ
จริงมีลูกหลายคนแต่ก็กระจายกันไปทำงานอยู่หลายที่นะครับ
เธอก็เลยเสียสละยอมรับมีดุพ่อบ้างมีใช้มือตีบ้างแต่ไม่ได้ตีแรง
เธอถามเลยพ่อแม่ใครใครบ้างที่จะไม่รัก
ฉันเนี่ยทั้งรักทั้งห่วงแต่บางครั้งมันก็มีอารมณ์เหนื่อยบ้าง
ส่วนที่บอกว่าพาพ่อไปผึ่งแดดเอาไว้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงอันนั้นไม่จริง
อันนี้ทำตามขั้นตอนของคุณหมอหมอบอกว่าต้องพาพ่อไปรับแดดไปรับวิตามินบ้างนะ
เธอก็ทำตามแล้วเมื่อไหร่ที่พอพ่อเริ่มบอกว่าเออร้อนแล้วลูกเธอก็เข็นพ่อกลับเข้าบ้าน
ดังนั้นทุกขั้นตอนเธออธิบายได้หมดเลยขอชี้แจงว่าสิ่งที่เธอทำไม่ได้รุนแรงเกินกว่าเหตุ
แล้วเพื่อนบ้านคนที่มาแอบถ่ายคลิปแล้วมาให้ข่าวแบบนี้เธอรู้สึกไม่สบายใจ
ทำไมไม่มาถามก่อนไปให้ข่าวแบบนี้ครอบครัวอยู่ดีมีสุขกันอยู่ดีๆเนี่ยจะเสียหายเอาลองฟังครับ
เสียงแข็งๆอยู่แต่ดูภาพนี้คุณมิ้นคุณผู้ชม เนี่ยฮะคือลูกสาวเนี่ยจะบอกว่าไม่รักพ่อได้ยังไงคือทั้งบีบทั้งนวดแล้วคอยดูแลใกล้ชิดแล้วตอนนี้คุณตานั่งรถวีลแชร์ได้แล้วคุณตาอายุเก้าสิบเอ็ดปีนะครับแล้วพอมีสติเรียบร้อยทุกอย่างปั๊บเนี่ย เราถามใหม่ว่าคุณตาเรื่องราวที่เกิดขึ้น ค่ะ
เนี่ยตกลงแล้วลูกสาวดูแลคุณตาดีไหมหรือเขาทำร้ายคุณตาหรือเปล่า แล้วเขาพาคุณตาไปนั่งอยู่ตากแดดอยู่นานสองนานจริงหรือเปล่า คุณตาตอบอย่างมีสติสัมปชัญญะตอนนี้อยากให้คุณมิ้นคุณผู้ชมฟังพร้อมๆกันเชิญครับอืม

ลูกสาวอาบน้ำให้วันละสองครั้งเช้าเย็น

ดูแลดีพาออกมาข้างนอกมารับแดดพึงแดด
เสร็จปั๊บพอร้อนตาบอกลูกลูกก็พาเข้าบ้าน

ผู้ใหญ่บ้านคนกลางเลยบอกว่าเดี๋ยวตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
เพราะที่ผ่านมายังไม่เคยมีใครมาร้องเรียน
แล้วที่ผ่านมาสังเกตเห็นลูกสาวบ้านนี้ดูแลพ่อเป็นอย่างดี